มีอุบัติเหตุที่น่าหวัดเสียวเกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับ
เป็นรถบรรทุกที่เบรกแตกแล้วก็แห่โค้ง
ทีนี้แหกโค้งไปเจอเนี่ยคือรถพ่วงสิบแปดล้อ

ท่านอาจจะยังเห็นไม่ชัดว่า
มีคนที่อยู่บนรถบรรทุกเนี่ยนะ

เดี๋ยวเราวงกลมให้ดูนี่ในวงกลมสีแดงเนี่ยค่ะ

เพราะว่ารถบรรทุกที่แห่โค้งมาเนี่ย

เบรกแตกแห่โค้งมาชนรถพ่วงสิบแปดล้อนะฮะ
แล้วก็ไปตะแคงทับร้านขายรถจักรยานยนต์มือสองนะครับ
มีคนที่อยู่บนรถบรรทุกเข้าโอ๊ตสองคนเนี่ย
ลุกระจกออกมาข้างนอกเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ที่บริเวณสี่แยกไฟแดงอ่าวอุดมในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

กำลังบรรทุกข้าวโอ๊ตมาเต็มคันรถเลยเบรกแตกครับ
คนขับบอกว่าพยายามควบคุมรถแล้ว

ตัดสินใจหักหลบนะฮะ
คือตรงนั้นคงจะเป็นช่วงที่จังหวะมีรถคันอื่น
แต่ว่ามาเจอกับรถพ่วงสิบแปดล้อพอดีนะครับ
ก็ทำให้รถพ่วงเนี่ยตะแคงไปทับร้านขายจักรยานยนต์มือสอง
จนร้านพังเสียหายทั้งร้านเลยนะฮะ

โอ๊ตก็ร่วงกระจายเต็มถนน
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสามคนนะครับ
คือนายกฤษณาภูลพันธ์อายุสามสิบปี
เป็นคนขับรถบรรทุกข้าวโอ๊ต
มีนางสาวแสงจันสิงทุยอายุสามสิบสี่ปี
ภรรยาของนายกฤษณานะฮะ

แล้วก็เด็กชายธันวาภูลพันธ์อายุสี่ปี
เป็นลูกชายของทั้งคู่ก็มีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
ก็นำส่งโรงพยาบาลรักษาอาการกันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ คนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อ
นายกฤษดาอุดมศุกร์อายุยี่สิบแปดนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
กำลังขับรถพ่วงไปที่ท่าเรือแหลมชะบัง
จังหวะขับมาใกล้แยกอ่าวอุดมค่ะ
ก็โดนรถบรรทุกพุ่งชนแบบแรงมาก
จนรถของตัวเองเนี่ยเสียหลัก
แล้วก็ไปทับร้านค้าข้างทาง

รถผมกำลังจะจอดจอดรอรถเขาจะข้ามถนน กำลังจะเข้าท่าเรือครับ ก็พอสมควรนะ มาเร็วไหม
มาจากไหนเนี่ย ผม

ติดไฟแดงเขาเลยคงจะโยกมาทางเนี้ย ถ้าไม่ติดรถเรา ก็ก็คงจะร้านค้าครับ

นอนเลย
โอ้โหนี่ถือว่าดวงแข็งจริงนะ

ส่วนหัวเนี่ยหมายเลขทะเบียน

นี่ไง

สำหรับคดีนี้นะครับสพแหลมชะบัง

ขับมาด้วยความเร็วสูงครับถึงจุดเกิดเหตุ

ละเอียดเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำ

แต่ยังไงก็ต้องดำเนินคดีนั่นแหละเพราะว่ามันมีความเสียหาย